แล้วก็อยากดูว่าหน้าตามันเป็นยังไง
เหตุการณ์นี้เริ่มมาจากผู้หญิงคนนึงค่ะ

เธอชอบเอาแมวจรจัดมาเลี้ยง

ในช่วงที่เธอกำลังเช็ดตาให้มันมีก้อนกลมแข็งหลุดออกมาจากตาค่ะ
เธอมีความเชื่อว่าเอ๊ะเป็นเพชรตาแมวหรือเปล่านะ
มันกลมใสแบบนี้ เม็ดเล็กเองนะคะ
แล้วออกมาจากตาเลยนะเธอบอกว่าเธอไม่ได้โกหกด้วยนะคะเรื่องนี้ค่ะ
คนที่เอาเจ้าแมวเหมียวน้อยตัวนี้มาเลี้ยงและเจอเพชรตาแมวชื่อว่าคุณน้ำค่ะ
เอาอย่างนี้ละกันเขาบอกว่าถ้าใครได้เพชรตาแมวไปเนี่ยจะโชคดีมากๆด้วย
เสริมดวงชะตาโชคลาบเงินทองอะไรแบบนี้
ครูน้ำเนี่ยคุณน้ำเนี่ยที่จะเอาเจ้าแมวเหมียวมาเลี้ยงเนี่ยและเจอเพชรตาแมวเธอบอกว่า
คือโชคดีตั้งแต่ยังไม่ทันรู้เลยว่าไอ้ที่หลุดออกมาจากตานี่คืออะไร
เพราะว่าเธอถูกสลากไปแล้วอะ ใช่ ถูกถูกไปแล้วหนึ่ง ถูกไปแล้วหนึ่งเขาบอกแบบนี้นะคะอ๋อเหรอ ครับ
เหมียวเธอเล่าให้ฟังเจ้าน้องเหมียวตัวนี้เป็นแมวข้างถนน
แต่ตอนนี้เป็นแมวแสนรักของครูน้ำไปเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ตั้งชื่อว่าเพชรมณีค่ะ
เราสอบถามไปที่ครูน้ำเป็นยังไงมายังไงคุณครูเล่าให้ฟังหน่อย
ครูก็เล่าให้ฟังนะคะบอกว่าเจ้าแมวตัวนี้ไปยืนเปียกฝนอยู่ข้างถนน
ก็เลยเก็บมาเลี้ยงปรากฏว่าพอเก็บมาตอนแรกไม่รู้นะว่ามันตาบอด
แต่พอเก็บมาแล้วอะเอ้าตาบอด พาไปหาหมอค่ะทีนี้อาการดีขึ้นได้สามวันเอามาดูแลต่อที่บ้าน
ในขณะที่ครูน้ำกำลังเช็ดน้ำตาให้เจ้าเหมียว ครูน้ำบอกมันมีอะไรไม่รู้แข็งๆกระเด็นออกมาจากลูกตาของน้องเหมียวค่ะ
ในทางวิทยาศาสตร์เขาบอกว่ามันคือเลนส์ลูกตาของแมวที่เป็นหวัดแมวแล้วกระจกตาติดเชื้อ
แต่ในทางความเชื่อเขาบอกมันคือเพชรตาแมวและนอกจากนี้ก็บอกว่ามันเป็นต้อหินด้วยใช่ไหม
ใช่เสริมนิดนึงแล้วกันเขาบอกเพชรตาแมวเนี่ยมันเกิดจากแมวที่เป็นต้อหิน ข้างใดข้างหนึ่ง
แล้วข้างนั้นเนี่ยมันจะมีน้ำเลี้ยงไหลออกมาตลอดเวลาแต่แมวเขาจะไม่ได้เจ็บปวดนะ
แต่พอสมมุติเขาตาบอดปุ๊บหรือว่าแมวมันตายปุ๊บเนี่ยไอ้ต้อหินที่มันอยู่ในลูกตาเนี่ยมันก็จะหลุดออกมา
ก็กลายเป็นลูกกลมที่เราเรียกว่าเพชรตาแมว ใสแบบนี้นะ
แต่คนเชื่อว่าเป็นของหายากเป็นอัญมณีล้ำค่าจากสวงสวรรค์ใครมีไว้จะเสริมโชคลาภบารมีอะไรแบบนี้
ก็ทางวิทยาศาสตร์ก็มีสองทฤษฎี เป็นกระจกตาที่ติดเชื้อกับต้อหิน ใช่ครับ ต้อหิน
เอาเพชรตาแมวดูราคากันหน่อยตอนนี้ราคาในวงการสายมูยี่สิบห้าล้านโอ้โห
ความเชื่อให้โชคให้ลาบทำให้ร่ำรวยใครบูชาเอาไว้มีแต่โชคลาภไหลมาเทมา
สำหรับครูน้ำครูน้ำยี่สิบห้าล้านครูน้ำว่าไง ไม่ขาย จะเก็บเอาไว้จนกว่าจะตายจากกันไป เออยังไงอะ
ให้กี่บาทก็ไม่ขายและครูน้ำบอกว่าตอนนี้มีคนเสนอมาแล้วด้วยนะคะสี่ล้านนะคะ
ล่าสุดตอนนี้เพชรมณียังต้องอยู่ในการดูแลของแพทย์เพราะว่าต้องไปตรวจตาที่บอดบอดสองข้างเลยอะ
ป้องกันการติดเชื้อนะคะ ครูน้ำบอกว่าเพชรตาแมวที่เก็บไว้ถือว่าเป็นของวิเศษจากแมววิเศษ ครูจะเอาไว้ให้เจ้าเหมียวนี่แหละดู
เผื่อว่าวันหนึ่งหมออาจจะช่วยรักษาตาอีกข้างให้กลับมามองเห็นได้คือตอนนี้น้องตาบอดสองข้าง อีกข้างนึงเนี่ยมันยังติดเชื้ออยู่ ครับ
เจ้าข้างที่กลายเป็นเพชรตาแมวนี่ก็หมายถึงว่าบอดไปแล้วไงแต่อีกข้างหนึ่งลุ้นอยู่ติดเชื้อเนี่ยรักษาหายไหมไง
แต่โชคดีน้องมาอยู่ในการดูแลของครูน้ำครูน้ำเนี่ยแบบรักแล้วก็ดูแลแบบเนี่ยค่ะได้ชีวิตใหม่ผมว่าโชคดีซึ่งกันและกันน้องแมวก็โชคดีนะครูน้ำก็โชคดีเหมือนกันนะครับ